เหตุการณ์นี้ถ้าให้มาง้ออีกผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เอาแล้วครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับเธอเข็ดหลาบเลยคบกับผู้ชายได้สามเดือน
สิ่งที่ผู้ชายทำกับเธอก็คือทำร้ายร่างกายเธอจนอาการสาหัสเลือดคั่ง

หลายครั้งที่ทำร้ายร่างกายคือทำร้ายเธอต่อหน้าลูกของเธอนะ
ทั้งที่เพิ่งคบผู้ชายคนนี้ได้ไม่กี่เดือน ยังไม่พ อครับ โอ้โ ฮ
นี่คือแผลที่เธอเจอแผลในใจอีกนะ พยายามจุดไฟเผาบ้าน
ยังไม่พอครับ เอากระบะของเธอไปครับ ยังอีกเหรอคะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้เธอเลยต้องหอบบาดแผลและความบอบช้ำ
มาให้คุณกันจอมพลังช่วยหน่อยครับ
สภาพอาการบาดเจ็บของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบสาม ปี สมมติว่าชื่อคุณเอ
เธอถูกแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันได้ประมาณสักสามเดือนเนี่ยทำร้ายร่างกาย
บุกมาทำร้ายเธอถึงบ้านทำร้ายเธอต่อหน้าลูก
ใช้เหล็กทุบฟาดเข้าที่หัวชกต่อยเธอที่หน้าก็หลายครั้ง
คุณผู้ชมครับ ผู้หญิงเนี่ยหน้าตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะถูกไหมฮะ

แล้วคุณมาทำร้ายเขาเนี่ยเน้นที่หน้าเนี่ยคือคุณคิดอะไรอยู่อะ

แล้วยังไม่พอยังเอาเหล็กมาทุบที่หัวอีกอะ
อวัยวะสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ทำให้เธอมีอาการเลือดข้างในสมองและอาการสาหัสต้องผ่าตัดด่วนครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่โคราชที่อำเภอสูงเนินเมื่อ แปด สิงหาคม
ผู้เสียหายมาร้องกับคุณกันจอมพลังครับ
บอกว่าแฟนของเธออายุสามสิบเก้าแฟนเนี่ยเป็นหนุ่มรุ่นน้องอายุน้อยกว่าเธอ
มีอาชีพเป็นช่างติดฟิล์มคบหากันได้สามเดือนแล้วมาทำร้ายร่างกายเธอ
ทำร้ายคนไม่พอทำลายข้าวของในบ้านยังไม่พอขโมยรถกระบะยังไม่พอครับ
พยายามจุดไฟเผาบ้านอีกต่างหาก สารพัดอย่างที่เขาทำตามที่เห็นหน้าจอนี้ครับคุณผู้ชมละมินครับ อืม
เป็นคุณจะทนอยู่ต่อได้ไหมล่ะถ้ามีคนแบบนี้
ไม่ไหวค่ะแล้วไม่ต้องกลับมาง้อด้วยนะคะคือ คุณจะเอาหน้าไหนมาง้อเขาเนี่ย
คุณครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันครับ เข็ดแล้วไม่เอาแล้วพอกันที
แต่ฝ่ายชายฮะสวมบทหน้าหนาครับไม่ยอมออกจากบ้านครับ
และพยายามจะจุดไฟเผาบ้านเธอถ่ายภาพมาขู่เธอแล้วก็เอารถของเธอไป
รู้จักกันในฐานะที่เป็นเพื่อนของน้องชาย
เคยรู้จักกันตรงนั้นนะความ สัมพันธ์ ค่ะ

แล้วมาเจอกันอีกทีในโซเชียลก็เลยเริ่มคุยเริ่มคบหากัน
เมื่อช่วงพฤษภาคมครับคบหาได้ประมาณสามเดือน
เดือนกรกฎาคมครับแฟนหนุ่มมาอาศัยอยู่ด้วยที่บ้าน
ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มออกลายแล้วออกลายแข้งโหดฮะ
ถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายมาแล้วสองครั้ง
เป็นการทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูกของเธอด้วย
เจ็บปวดตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะทำร้ายต่อหน้าเด็กเนี่ย

ครั้งแรกคือต้นเดือนกรกฎาคมเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจครับ
แล้วฝ่ายชายมาขอร้องบอกว่าถอนแจ้งความเถอะนะ
ครั้งที่สองถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงเมื่อแปดสิงหาคม
ตอนนั้นเนี่ยทำให้เธอมีอาการผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ

ล่าสุด ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ

ปรากฏว่าเอ็กซเรย์ตรวจร่างกายแล้ว

แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภสูงเนินเอาไว้แล้ว

กลัวว่าจะไม่มีความคืบหน้าครับ

หลังจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนพ้นขีดอันตรายครับ
เธอยังไม่กล้ากลับบ้านต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อนเพราะอะไร
ผู้ชายยังอยู่ที่บ้านเลยอะบ้านของเธอ
ฮะ เออแล้วจะกลับยังไงล่ะคะ
นี่ไงถึงบอกว่าต่อให้เข็ดหลาบแค่ไหนกลัวแค่ไหน
จะกลับบ้านของตัวเองที่คิดว่าเป็นที่ปลอดภัยมันก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
เพราะผู้ชายคนนั้นไม่ยอมออกจากบ้าน

เธอรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ทำยังไงดีเนี่ยค่ะ
ยังไม่พอครับพูดจาข่มขู่ตลอดเวลาส่งรูปถ่ายมาขู่
บอกว่าจะเผาบ้านให้ไหม้วอดวายให้ทั้งหมดเลย
จุดไฟเผาเสื้อผ้าเธอที่กองไว้บนพื้น
จุดไฟเผาที่นอนของเธอหวังว่าให้ไฟลามไปทั่วบ้าน

แต่ละอย่าง ทุบทำลายข้าว ของกระจกประตูเนี่ยครับอื้อ ฮือ
นี่คือเธอคิดผิดเลยนะเนี่ย
บอกว่าพอมารู้อีกทีเนี่ยฉันไม่น่าไปคบหากับผู้ชายคนนี้เลย
ระยะเวลาสามเดือนโดนไปขนาดนี้นี่ขนลุกเลยนะคะครับ
ทำลายข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจนพังเสียหาย
แล้วก็ขโมยเอารถกระบะของเธอไป
หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย

มีข้อความแชทมิ้นท์และคุณผู้ชมครับ

ลองดูสิครับเนี่ยข้อความที่เขาส่งมา
ฝั่งซ้ายคือผู้ก่อเหตุคือฝ่ายชายแข้งโหด
ฝั่งขวาคือผู้เสียหายครับที่ถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ
อ้าวแจ้งความกูอีกมึงต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะ

ผู้เสียหายสวนกลับมาแบบนี้ใช่ไหม อา
ก็ถ้ามึงคิดถึงขนาดจะแจ้งความมึงทำตัวมึงเองนะ
มึงทำตัวมึงเองนะครับมึงแจ้งความนะครับกูต้องหนีครับ
ก็มึงบอกมึงไม่กลัวตำรวจให้แจ้งความได้เลยไง
ก็รู้นะว่าหมายความว่าอะไรอะกูคงต้องไปพร้อมกับรถมึงเนี่ยแหละ
คือเอารถไปดื้อเลยครับ เอารถไปดื้อเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
เหตุผลว่าเออเพราะว่าอยากจะไปแจ้งความเองถ้าอย่างนั้นก็เออรถนี้ก็ต้องเอามา

เธอก็งงสิครับ นี่คือแชทข้อความที่เธอได้รับครับคุณผู้ชม อืม
ยังไม่พอนะ ดูสิฮะ มาเป็น คลืดเลยอะ ยังอีกเหรอคะ อุ้ยหนักซ้ายเลยทีนี้อะไรอีกอะ
เยอะมากนะคือเอา เป็นว่า ไม่ทุบไม่ทุบรถเดี๋ยวขายไม่ได้ราคาแจ้งความคือจบกัน
ไม่ได้คิดจะอยู่อยู่แล้วก็ขอทำตามวิธี ตั้งแต่ว่าจะหาเงินให้ตั้งใจว่าจะหาเงินให้นะเนี่ย
คำพูดมีแต่คำจุดเห็นแก่ตัวไปแล้วจบ
ต้องดูดคำ เบลอ คำเพราะแต่ละคำนี่คือมีทั้งมึงมีทั้งกูมีคำหยาบสารพัดฮะ งาน ฟิล์ม
เจ็บช้ำไหมล่ะเจอแบบนี้ฮะ ลูกสองคนของฝั่งของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย อืม
ฝากทางผอโรงเรียนช่วยรับเลี้ยงไว้ชั่วคราวครับเนื่องจากกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
เพราะว่าแฟนนุ่มเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาชอบกินเหล้าด้วยเป็นคนอารมณ์รุนแรง
ทุกวันนี้ยังไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ไม่กล้าออกไปไหน
ผู้เสียหายเขากลัวมากนะครับกลัวว่าแฟนหนุ่มคนนั้นจะตามมารังควานตามมาทำร้ายอีก
ดูจากสิ่งที่เขาทำทำร้ายคนไม่พอทำลายของอีกส่งข้อความมาข่มขู่อีก
จะเผาบ้านอีกเอารถเธอไปอีกเลยต้องมาขอให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือครับ
แล้วก็รู้ทีหลังว่าเขาน่าจะเสพยา
ก็มีอาการปวดหัวปวดหัวมากแล้วก็อาเจียน
ก็พอไปหาหมอหมอก็บอกว่ามีอาการเลือดข้างในสมองค่ะ

เขาเป็นคนขี้หึงค่ะแล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
เหมือนอารมณ์สองคั่วค่ะ
จริงแล้วทางโรงพยาบาลให้ออกตั้งแต่วันที่แปดกันยา
แต่ว่าทางโรงพยาบาลให้อยู่ต่อเพื่อที่ว่า
ถ้าออกมาจากโรงพยาบาลอาจจะอันตรายค่ะ
อยู่แบบกับลูกสองคนแล้วก็เราค่ะ ถึง
ถึงจะไม่พร้อมทุกอย่างแต่ว่าก็มีความสุขดี
แต่มาถึงตรงนี้มันแย่กว่าเดิม
ให้สัมภาษณ์ไปสักพักเธอก็ร้องไห้อะ
เสียใจ โกรธ แค้นสารพัดความรู้สึกเลยครับ

คุณกันจอมพลังบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยทางฝ่ายของผู้ก่อเหตุครับ

ใช้ชีวิตอยู่บ้านของฝ่ายหญิงไล่ก็ไม่ไป
ทำลายข้าวของข่มขู่ทำร้ายคนในบ้าน
ก็ประสานงานไปที่ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อให้ช่วยเร่งรัดคดีนี้แล้ว
ยืนยันว่าจะรีบดำเนิน การให้ เพื่อเร่ง ติดตาม ตัวผู้ ก่อเหตุ มาดำเนิน คดีตาม กฎหมายครับ ชายเนี่ยก็ไม่ ได้มีความสำนึกอะไรนะ ก็ใช้ ชีวิตอยู่ที่บ้านของผู้หญิงไล่ก็ไม่ไป นะ หลังจากที่ทำร้ายเสร็จแล้วเนี่ยทางผู้ชายเนี่ยก็ไม่ได้มีความสำนึกอะไร
ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของผู้หญิงไล่ก็ไม่ไป
ยังมีการพังข้าวพังของนี่คบกันแค่สามเดือนนะครับ
พังข้าวของทุบตีของในบ้าน
มีการขู่จะเผาบ้าน

ซึ่งผู้หญิงเนี่ยหวาดกลัวนะกระเจิงเลย
ตอนตีนี่ก็ตีต่อหน้าลูกเขาสองคนนะครับ
ตอนนี้เด็กนะครับเด็กต้องหนีไปด้วย
เด็กต้องหนีไปด้วยเพราะว่ากลัวอยู่กับไอ้นี่ไม่ได้
เพราะเดี๋ยวไอ้นี่เนี่ยวนเวียนกลับมาเนี่ยนะมากระทืบเขา

ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมประสานกับท่านทางท่านผู้การนะครับจังหวัดโคราชนะ
ทางท่านรองผู้การที่โคราชด้วยนะครับ
ก็จะเร่งนะช่วยช่วยขอความอนุเคราะห์

คุณกันจอมพลังบอกว่าล่าสุดครับ
จากการสืบสวนพบว่า
แฟนนุ่มของผู้เสียหายเนี่ยก็คือผู้ก่อเหตุ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โคราชนะนครราชศรีมา
แล้วฝ่ายชายเนี่ยเอารถของฝ่ายหญิงมาตามที่ฝั่งผู้เสียหายเขาบอกนะฮะ

ไม่ได้มีความกังวลอะไรสำนึกผิดอะไรเลย
ก็เลยประสานตำรวจเพื่อให้เร่งออกหมายจับแล้วโดยเร็ว
นครปฐมเพิ่งจะมีข่าวร้อนๆไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทางทางคดี
รวมถึงคำชี้แจงและความคืบหน้าทั้งหมดจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
คุณผู้ชมบอกเห็นแต่ละข่าวแล้วอยู่เป็นโสดดีกว่า